คุณผู้ชมฮะเรามาดูนี่นะครับ
เหตุการณ์สองสามีภรรยาขายไก่ทอด
ถูกแก๊งพ่อค้าที่ขายไก่ทอดเหมือนกัน
มาทำร้ายร่างกายพังร้านของเขาหมดเลยนะฮะ

แต่ร้านของสองสามีภรรยาที่ถูกทำร้ายเนี่ย

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์การทำร้ายกันนะฮะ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
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะฮะ

ที่ชายชะกันรุมทำร้ายชายสูงวัยหกสิบหกปี

สามีภรรยาซึ่งมีอาชีพขายไก่ทอด

ซอยเทศบาลบางปู สี่สิบเก้า ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
แม่ค้าพ่อค้าในตลาดที่อยู่ใกล้เคียง
พยายามพูดพยายามห้ามนะฮะ
แต่คนที่มาทำร้ายข้าวของก็ไม่ฟังนะครับ
ก่อนที่จะมีหญิงอีกคนมาพังแผงขายไก่ทอด
ข้าวของเสียหายแล้วตะโกนลั่นเลย

แล้วก็ท้าเลยโทรเรียกตำรวจมาเลย

จากเหตุการณ์นี้นะครับนอกจากร้านของผู้เสียหายแล้ว
ก็ยังมีร้านค้าขายกาแฟอยู่ใกล้กันเนี่ย
ข้าวของของร้านกาแฟก็เสียหายบางส่วนด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายรีบแจ้งตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
สายตรวจจึงเข้าระงับเหตุ
คุมตัวผู้ก่อเหตุเป็นชายสองคนหญิงหนึ่งคน
เอาตัวไปควบคุมสติอารมณ์แล้วก็เอาไปสอบสวนนะครับ
ขณะที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นชายอายุหกสิบหกปี

ก็พบว่าภรรยาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ภรรยาก็ขออยู่ที่ร้าน
เพื่อที่จะเก็บข้าวของที่เสียหาย
เนื่องจากจำเป็นต้องดูแลอุปกรณ์เอาไว้ใช้ทำมาหากินต่อนะครับ
ทีนี้ครับก็ต้องสอบถามว่าเอ๊ะทำไมล่ะร้านขายไก่ทอดของคุณป้าคุณลุงเนี่ย
ถึงถูกทำลายนะฮะเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณป้าแพนผู้เสียหายก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยขายของขายไก่ทอดตามปกติแหละระหว่างนั้นเอง
ร้านคู่กรณีที่ขายไก่ทอดเหมือนกันเข้ามาโวยวายโดยบอกว่ามีลูกค้าอ้างว่า
ตัวของนางแพนคุณป้าแพนเนี่ย ไปกล่าวหาว่าไก่ทอดของร้านนั้นไม่สุก นะครับ
แต่คุณป้าแพร่ก็ยืนยันบอกว่าไม่เคยพูดถึงร้านนั้นเลย
ไม่เคยไปโจมตีเลยขายของที่นี่มา สี่ถึงห้า ปี
ก็ค้าขายทำมาหากินไม่เคยสนใจเรื่องอื่นเราขายไก่ทอดเหมือนกัน
แต่ฉันก็ไม่เคยโจมตีใคร อะ ฟังเสียงป้าแพนหน่อยฮะ
เขาหาว่าป้าไปมองหน้าเขาแล้วหาว่าลุง เดินไปคุยพูดว่า
ไก่เขาเค็มไก่เขาไม่สุกทั้งที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วมันก็บอกลูกเขยมันลูกเขยมันบอกว่ามองหน้าทำไมหาเรื่องเหรอ
อยากมีเรื่องกับผมเหรอ เราก็รอบแรกก็จะนั่นกันแล้วพอดี
ห้ามกันไว้ก็เลยบอกว่าต่างคนต่างขายยกมือไหว้แล้วว่า
อย่ามีเรื่องกันเลยต่างคนต่างขายมันก็ไม่ยอม
จนกระทั่งมีเรื่องกันแบบนี้นะป้าแพนบอกโอ้เป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือเปล่า
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างขายนะครับ
ด้านของแม่ค้าคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยทำไม่ถูกนะฮะเนื่องจากควรจะพูดกันดีๆมากกว่านะครับ
ค้าขายเหมือนกันแม้ว่าสินค้ามันจะเหมือนกันก็ตาม
แต่เราก็ต้องอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าใช่ไหม
ขณะเกิดเหตุเธอก็ตกใจมากเลยมาพังแผงร้านอะไรกันแบบนี้นะครับ
เธอก็ยกมือถือถ่ายเหตุการณ์ไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านแล้วก็ผู้ค้าในจุดเกิดเหตุในตลาดตรงนี้ก็บอกว่า
ทีนี้ก็กังวลใจเลยเกี่ยวกับพฤติกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
เนื่องจากที่ขณะที่อารวาสเนี่ยก็ตะโกนโวยวายแล้วก็ ด่าทอคนอื่นด้วยนะครับ
แล้วก็ยังขู่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะยกพวกมาอีก
แต่ตอนนี้ถูกตำรวจควบคุมตัวไปแล้วนะ
ถูกตำรวจคุมแล้วนะผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายอีกสองคนนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับทางด้านผู้ก่อเหตุที่ถูกควบคุมตัวไปนะฮะ
ก็ยอมรับกับตำรวจว่าก็ก่อเหตุจริงก็เป็นไปตามคลิปที่เขาถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
ก็ จะดำเนินคดีก็จะเสียค่าปรับนะครับ
ก็เรื่องของค่าเสียหายต่างก็ต้องมีการไกล่เกลี่ยกันอีก
เพราะไปพังร้านไก่ทอดของคุณป้ากับคุณลุงเขา
แล้วจะอยู่กันยังไงต่อคุณค้าขายเหมือนกัน